รั้วโรงเรียนก็มีการไปร้องเรียนออกสื่อ
คือโรงเรียนนี้ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนเรื่องอาหารกลางวัน
ที่ไม่ถูกหลักโภชนาการไม่เพียงพอ
ที่จะทำให้เด็กอิ่มแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง
เรื่องหนึ่งแล้วนะคะมีการร้องเรียนเพิ่มอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือว่ามีการตัดผมนักเรียนจนเสียทรงค่ะ
เด็กก็ขาดความมั่นใจแล้วก็รู้สึกไม่ดี
ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะสมนะคะ

บอกว่าอาหารกลางวันเนี่ยเพิ่งร้องเรียนไปนะคะ
มีประเด็นเพิ่มเติมมาอีกเรื่องการตัดผมเด็กแบบนี้ได้หรือเปล่า
แล้วเขาบอกมีการกระชากหัวเด็กด้วยนะคะ
เป็นโรงเรียนเดียวกันเลยนะคะ
ก็มีข้อความระบุบอกว่าอยากให้คุณครูเนี่ยเตือนก่อนจะลงโทษนะคะ
ผู้ปกครองเนี่ยเรื่องอาหารกลางวัน
ก็ยังมีความเห็นตรงกันด้วยว่าไม่ถูกหลักโภชนาการ
อย่างคุณจอยซึ่งเป็นแม่ของน้องบอยซึ่งเรียนอยู่ปสี่แล้วก็น้องบีมปห้า
ที่ถูกผอโรงเรียนใช้กันไกลตัดผมเนี่ยบอกว่า

ก็บอกว่าไม่อร่อยมีแค่ต้มกระดูกไก่
บางวันไข่เจียวหมูสับแล้วข้าวก็แข็ง
ถ้าเกิดว่าเงินที่โครงการที่รัฐให้ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนเนี่ยนะคะ
ก็ถ้ามีนักเรียนจำนวน สี่ร้อย คนเนี่ยก็เยอะทีเดียว
ทำไมเด็กถึงได้กินแค่นี้นะคะ
ส่วนเรื่องผู้อำนวยการโรงเรียนตัดผมนักเรียน
ผู้ปกครองหลายคนก็โกรธมากที่ไม่แจ้งผู้ปกครองก่อน
เตือนเด็กก่อนแต่ตัดผมเด็กจนแหว่ง
ช่างเกือบแก้ไม่ได้ค่ะ อันนี้ผู้ปกครองหลายท่านเลยที่ว่าไม่พอใจเพราะว่า คือตัดอะ แจ้งผู้ปกครองก่อนก็ได้ค่ะในกลุ่มก็ได้รบกวนผู้ปกครองเออดูแลเรื่องทรงผมความระเบียบเรียบร้อยของเด็กหน่อยนะคะ แต่นี่มันไม่ใช่ค่ะ
คือคุณแบบว่าตัดมาเลยแล้วคุณตัดแต่ถ้าตัดแบบข้างหลังถ้าเป็นเด็กผู้ชายตัดข้างหลังอย่างเงี้ยแม่จะไม่ว่าเลย แต่นี่คุณไปเล่นตัดด้าน
ช่างอย่างบ้านนี้ลูกชายสองคน ก็โดนตัดมาแบบว่าแก้ไม่ได้เลยหน้าม้าก็คือหน้าม้าไม่เท่ากัน
ส่วนด้านข้างก็แบบโอ้โหแบบคือตัดขึ้นสูงเลยอะ
คือถ้าถ้าเกิดแบบว่าแก้ได้เนี่ยคือทรงคุกค่ะ
ผู้ปกครองอีกรายนึงนะคะคุณนิกก็บอกสงสารลูก
เพราะ ว่า ถูกผอ ตัดผม แล้วแก้ ทรงไม่ได้ มันเหมือน โรงเรียนลูกเราเลย ไอเนี้ยขอ เข้าไปดูว่า มันทำอะไร ก่อน
ลูกก็ถูกเพื่อนล้อนะคะแล้วก็ไม่กล้าไปโรงเรียน

อยากจะให้มีการตรวจสอบพอนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ตำบลห้วยใหญ่บังละมุงชนบุรีนะคะ
จะไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียน
ซึ่งผู้มนุยการก็ยืนยันว่าตัดผมเด็กจริง
แต่ว่าเตือนมาแล้วหลายครั้งค่ะ แล้วก็แจ้งแล้วอะพอมา
ปุ๊บผ่านไปจันทร์อังคารไม่จันทร์หยุดเนาะอังคารก็ยังไม่ตรวจก็บอกเด็กอีกรอบนึงคุณครูก็ย้ำว่าผอจะตรวจผมนะอะพอวันพุธมาผอก็ตัดเลยค่ะ เพราะเราได้เราได้ตักเตือนแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ตักเตือน ผู้สื่อข่าวพาไปร้านตัดผมคุณผู้ชมค่ะ

ช่างตัดผมเล่าบอกเมื่อสองวันก่อน
มีนักเรียนมาแก้ทรงสองคนนะคะ
บอกว่าถูกผอตัดจนแหว่งจุดที่เด็กถูกตัดผม
ก็แก้ค่อนข้างยากนะคะช่างบอก
ก็อยากจะฝากคุณครูบอกว่ามันหมดยุคตัดผมเด็กแล้ว
น่าจะแจ้งผู้ปกครองหรือเตือนเด็กก่อน
ไม่ใช่การ ลงโทษ เด็กแบบนี้ค่ะ คือผมเดินไปตรวจใช่ไหมครับแล้วก็ เขาอ